กันฝัน
สวัสดีคุณผู้ชมฮะแหม่สี่โมงครึ่ง
เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะ
วันนี้มาเจอกันกับเล่าสู่กันฟัง
แน่นอนครับผมเนี่ยมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเยอะเลยนะฮะ
คลิปเตรียมข่าวมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเยอะเลยนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกนี้กันก่อนคุณผู้ชม
ต้องเรียกว่าเป็นวินาทีเฉียดตายจริง
เฉียดตายขนาดไหนให้คุณผู้ชมดูคลิปให้เห็นกับตากันก่อนเลยนะครับ

เป็นภาพวินาทีเฉียดตายของหลายชีวิตด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ชีวิตของคุณยายที่กำลังข้ามถนนเพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมฮะจุดเกิดเหตุอยู่ตรงเกาะกลางถนนนี่แหละครับ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งก็คือคุณยายกิ่ง

กำลังจูงจักรยานจะข้ามฝั่งมาเพื่อจะกลับบ้านในหมู่บ้านเอเชียนี้นะครับ
แล้วก็ถนนเนี่ยเป็นถนนเส้นใหญ่เลยนะฮะสามเลน
แล้วสังเกตดูนะครับคุณยายกำลังตัดสินใจจะจูงจักรยานข้ามถนนลงมาจากเกาะกลาง

รถตำรวจซึ่งเปิดไซเลนวิ่งเลนขวามาด้วยความเร็ว
เบรกในระยะกระชั้นชิดจนรถตำรวจหมุนเลยนะครับ
แล้วท้ายรถปัดไปโดนรถจักรยานของคุณยายกิ่ง

แต่โชคดีคุณยายไม่เป็นอะไร
แค่ท้ายรถตำรวจผ่านตัดหน้าไปฉิวเฉียดแค่นั้นเองนะครับ

เพราะผมบอกคุณผู้ชมแล้วว่าคลิปนี้เป็นนาทีชีวิตเฉียดตายของหลายคนครับ
คนที่สองเป็นพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

จังหวะที่รถตำรวจเบรกแล้วก็หมุน
กวาดรถจักรยานของคุณยายกิ่ง
ก็ไปชนกระแทกกับรถเก๋งคันสีขาวข้างหน้าที่วิ่งอยู่อีกเลนนะครับ

พุ่งไปกระแทกรถจักรยานยนต์ของพี่วินรายนี้

โชคดีอีกเช่นเดียวกันนะครับที่รถเก๋งคันสีขาวเนี่ย

ไม่ได้โดนตัวพี่วินที่ขี่รถไปด้วย
รวมถึงพี่วินสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
พอตัวเองกระแทกไปโดนรถที่จอดอยู่ข้างทาง

ก็ยังมีแรงพุ่งเข้าข้างทางครับ
และมีคนเดินริมถนนคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ
โชคดีนะครับที่พี่คนนี้หลบทัน
รถเก๋งวิ่งผ่านหลังไปนิดเดียวเองนะฮะ

เกิดจากการตัดสินใจข้ามถนนของคุณยายนะครับ

ไม่มีใครได้รับอันตรายร้ายแรง
งานนี้ก็จะมีแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วฮะ

ส่วนคนอื่นนั้นปลอดภัยดีนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเฉียดตายเหมือนกัน

คุณป้าขี่รถจักรยานยนต์จะข้ามถนน

ที่สำคัญนะเหตุการณ์นี้เกิดตอนดึก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายสามสิบ
เส้นตัดใหม่บริเวณสี่แยกบ้านยาง
เส้นทางเนี่ยค่อนข้างจะมืดนะครับ
รถคันซ้ายเนี่ยลักษณะจะจอดข้างทาง

จากแยกทางซ้ายมือจะข้ามไปอีกฝั่ง
ทำให้เจ้าของรถกระบะคันที่ติดกล้องเนี่ย

ดีที่เขายังมีสติในการบังคับรถเอาไว้ได้
แล้วเขาบอกโชคดีที่รถวิ่งมาไม่เร็ว
ไม่อย่างนั้นนะคงหักหลบไม่ทัน
คือเจ้าของคลิปก็มาเปิดใจกับทีมข่าวเหมือนกัน

ก็ต้องดูทางให้ดีก่อนที่จะขับ

แต่พอถึงช่วงเวลาจริงที่มันจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
โอ้โหมันแบบเร็วมาก
เป็นวินาทีในการเฉียดตายจริงนะครับ

แม่อยู่คิดจะเลี้ยวก็เลี้ยว
คือจะเลี้ยวในจุดที่ผิดกฎจราจรด้วยหนึ่ง
และสองเลี้ยวกระทันหันแบบนี้
แน่นอนเป็นอุบัติเหตุครับ

เป็นบริเวณถนนหลวงที่มีถนนคู่ขนาน

แล้วก็มีเส้นบั้งหัวเกาะกำกับไว้ชัดเจนเลย
ในการที่จะให้ทุกคนนั้นขับรถให้ถูกกฎจราจร
แล้วก็ดูเรื่องของเครื่องหมายการจราจรนะครับ
แต่ว่ารถคันเกิดเหตุซึ่งเป็นรถเก๋งสีขาว

วิ่งตัดเส้นบ้างแบบนี้เพื่อจะเลี้ยวขวา

ซึ่งแน่นอนนะครับว่าวิ่งตัดเส้นบ้างแบบนี้
ก็เป็นการทับเส้นจราจรผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็ยังรวมถึงกรณีที่จะเลี้ยว

รถที่วิ่งมาบนถนนคู่ขนานเส้นนอก
มีจักรยานยนต์ที่โชคร้าย

และแน่นอนพุ่งกระแทกชนกับรถเก๋งคันสีขาวคันนี้

จักรยานยนต์คันนี้วิ่งมาไม่เร็วมาก

ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกลางคืนคุณผู้ชม
เรานึกว่ามีการจัดแสดงโชว์รถโชว์ดริฟต์ซะอีก

ว่าเขาดริฟต์กี่รอบครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายตานเดี่ยวดงบางอำเภอแก่งคอย

เวลาประมาณสักสองทุ่มมืดตื้อแล้วนะฮะ

ขับมาบริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขุนช้างที่อยู่ริมถนน

ควันเนี่ยดำขมงฉงเฉงเลยนะฮะ

ประมาณสัก สามถึงสี่ รอบ
แล้วสุดท้ายก็ขับมาจอดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
ตอนแรกคนแถวนั้นคิดว่ามีการถ่ายหนังถ่ายอะไรหรือเปล่านะฮะ
คนถ่ายคลิปเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังนอนอยู่
ได้ยินเสียงเหมือนใครมาเบิ้ลรถเสียงดัง
ก็เลยตื่นมาดูกล้องวงจรปิดที่บ้าน

ว่านี่แหละฮะมีรถกระบะคันนี้กำลังดริฟต์รถอยู่กลางถนน
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลนะครับ
พอคลิปลงไปและกลายเป็นข่าว
โอ้โหคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย

คอมเมนต์ด่าแล้วครับคนขับรถกระบะแต่งซิ่งคนนี้
สุดท้ายมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สารภาพแบบนี้ครับบอกว่าขับรถมากับแฟน
กะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวให้สบายอารมณ์ซะหน่อย
แต่ระหว่างทางเกิดทะเลาะกันมีปากเสียง
จนถึงขั้นลงมือลงไม้กันภายในรถ
พอขับมาถึงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวตัวเขาเลยไม่ลงฮะ
และอยากหาทางในการประบายอารมณ์

ก็เลยขับกระบะเนี่ยดริฟท์เพื่อระบายอารมณ์ไปสามรอบนะครับ
แต่พอวันต่อมาเนี่ยคลิปมันดังเป็นข่าวดัง
ก็เลยตกอกตกใจเหมือนกันเลยมามอบตัวสารภาพผิด
แล้วก็อยากจะขอโทษสังคมครับ

คุณผู้ชมที่ขับรถไปตามท้องถนนของต่างจังหวัดเนี่ย
จะเจอรถประเภทนี้บ่อย
รถกระบะคอกสูงแล้วก็บรรทุกสินค้าต่างนะฮะ
คันนี้เนี่ยบรรทุกผักมาโอ้โห

แต่ที่สำคัญคันนี้ก็สายโชว์เหมือนกัน
ปีนตลอดทางอันนี้โชว์เสียง
และอย่างเปิดไฟกระพริบวิบวับวิบวับ

เป็นไฟสีฟ้าตลอดเวลาที่วิ่งรถเลยนะฮะ
มีคนถามจะโชว์อะไร
บางคนก็ถามไม่กลัวเปลืองแบตหรือยังไง

จากเปิดไฟแล้วยังโชว์เสียงอีก
ดแตร่เล่นไปตลอดทางนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมได้ยินเสียงแตรไหมฮะ
แตรมันแปลกเป็นแตรแบบรถใหญ่เลยนะครับ
โอ้โหปูนปูนเสียงดังเลยนะฮะ
แตรรถสิบล้อรถทัวร์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ
รับรองไม่ได้รับเสียงชื่นชมแน่นอนนะฮะ

หลายคนบอกโอ้โหไอ้ไฟเนี่ยมันก็แสบตา
ส่วนไอ้เสียงแตรเนี่ยมันก็น่าหนวกหูนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าทางเจ้าของรถเนี่ย
ได้เห็นว่ารถของตัวเองดังหรือยัง
ส่าห์โชว์แบบนี้พอโชว์ลงในโซเชียลแล้วออกสื่อแบบนี้
รับรองว่าทางตำรวจต้องไปตามตัวแน่นอนนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการแต่งรถอย่างผิดกฎหมายด้วยนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมดูให้ดี

คลิปสั้นแต่มันบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมโอ้โหแทบจะมองไม่ทันเลยนะฮะ
รถผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ต้นไม้ที่เกาะกลางมันก็ล้มอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
ในคลิปนี้คนที่เอามาแชร์ถามแบบนี้ครับ
คุณตัดต้นไม้กันยังไงตัดต้นไม้กันแบบนี้เลยเหรอ
เจ้าของคลิปเนี่ยชื่อคุณพึ่ง คุณพึ่งนั่งรถมากับแฟน
ขับมาตามถนนเส้นนี้แล้วจู่ที่เกาะกลางถนนเนี่ยต้นไม้ล้มลงมาใส่ถนน
โชคดีที่แฟนของคุณพึ่งขับรถไม่เร็วมากนะครับ

แต่กลายเป็นคำถามว่าการตัดแต่งต้นไม้บนเกาะกลางถนนแบบนี้

แล้วเจ้าหน้าที่เองไม่มีการวางแผนเตรียมการ
อุปกรณ์ใดในการป้องกันเลยเหรอ?
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกลวยสัญญาณเตือน
การติดป้ายเพื่อให้คนขับรับรู้
ก็ฝากคำถามไปถึงกรมทางหลวง
กระทรวงคมนาคมหรือหน่วยงานท้องถิ่นหน่วยงานไหนก็ตามนะ
ที่จะใช้วิธีการตัดต้นไม้ที่เกาะกลาง
ขอให้ระมัดระวังความปลอดภัยให้กับประชาชน
แล้วก็ความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เรามาต่อกันที่เรื่องของขโมยขโจร
คราวนี้โอ้โหมาขโมยเครื่องมือทำมาหากิน
แต่เดี๋ยวนี้ทุกบ้านทุกร้านเขาติดกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะขโมยได้ทุกอย่าง
และรวมถึงขโมยกระทะทองเหลืองอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ
นี่ครับนาทีที่สองหัวขโมยขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าบ้านหน้าร้านนี้นะครับ
พอจอดรถได้คนที่นั่งซ้อนมาก็เดินมาหน้าบ้าน
แล้วก็คว้ากระทะทองเหลืองที่วางอยู่
จากนั้นขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีกันไปนะครับ
โดยคุณคำรณเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติจะใช้กระทะใบนี้ทำของขายทุกวันเลย
เพราะที่ร้านเนี่ยเปิดเป็นร้านชานมไข่มุกนะครับ
พอวันนี้เดินจะมาหยิบกระทะทองเหลืองอ้าวกระทะหายไปไหน
ก็เลยเช็คกล้องวงจรปิดดูแหมเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ
ว่ากระทะถูกขโมยไปครับ
โดยกระทะทองเหลืองใบนี้นะฮะซื้อมาในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ
ทีนี้อยากฝากให้คนที่รับซื้อหรือว่าพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสมาหน่อยนะครับ
เพราะว่าตัวของคุณพี่คำรณก็ต้องการกระทะใบนี้คืนนะครับ
ต้องนำมาใช้ในการทำมาหากิน
อย่าคิดว่าเป็นสิ่งของเป็นอุปกรณ์เล็กน้อย
แต่มันสามารถที่จะต่อยอดอาชีพแล้วก็ต่อชีวิตของคุณพี่เขาได้นะครับ
มาถึงเรื่องราวของโจรรายนี้
รายนี้นะเขามีวิชาอาคมเป็นโจรขมังเวศ
และทีนี้ถึงเวลาที่ต้องหนีตำรวจ
เขาเลยใช้วิชาอาคมในการล่องหน

ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่เห็นหรือไม่เห็น

เป็นเรื่องราวของโจรขมังเวศครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยตามจับโจรรายนี้นะฮะ

ก็วิ่งหนีวิ่งหนีหลบเข้าป่าย่าหายไป

เพราะเขาใช้วิชาอาคมในการที่จะล่องหน
คุณผู้ชมดูว่าตำรวจเห็นเขาหรือไม่นะครับ
โดยจอมขมังเวศรายนี้มีชื่อว่านายยุทธพงศ์อายุสามสิบปีครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารในความผิดฐานยักยอกนะฮะ

ไอ้ผมเนี่ยไม่คิดเลยว่าตำรวจจะมาพบมาเจอผม
เพราะผมเนี่ยมีเครื่องรางของขลังที่เด็ดที่สุดติดตัวเอาไว้
และผมเนี่ยแหมก็จะใช้วิชาอาคมในการล่องหนหายตัว
แต่เอ๊ะหรือว่าตอนวิ่งหนีเนี่ยผมทำไอ้เครื่องรางของขลังหล่นหายไป

งานนี้เรียกว่าจบตำนานจอมขมังเวศไปโดยปริยายนะครับ
หนีก็หนีไม่พ้นตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ถ้าพาดหัวไปว่าแหมโจรลักเด็กโจรขโมยเด็ก
คุณผู้ชมจะตกอกตกใจนะฮะต้องดูแลลูกหลานเป็นอย่างดี
แต่มันใช่หรือไม่ให้คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันนะครับ
มาดูภาพชัดของโจรรายนี้ที่สร้างความฮือฮาไปทั้งโลกโซเชียล
กับปฏิบัติการอุกอาจลักพาตัวเด็กไปหลายรายจนผู้คนอดยิ้มไม่ได้
ทำไมถึงอดยิ้มไม่ได้ไปดูคลิปนี้กันนะครับ
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้น่ารักสีขาว
ไปลักเอาลูกเขามาเนี่ยเห็นไหม
นี่แหละครับผมเฉลยแล้วนะฮะว่าโฉมหน้าของโจรร้ายที่ชอบขโมยชอบลักพาตัวเด็ก
นั่นก็คือแม่สุนัขตัวนี้แหละครับ
หลักฐานเนี่ยคาปากเลยนะฮะแม่สุนัขกำลังคาบเจ้าตัวน้อยเดินลิ้วไปเลยฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์บอกว่าไม่ใช่ลูกตัวเองแอบขโมยลูกเขานะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับที่สุนัขตัวนี้คาบไปนะฮะโอ้โหหลายตัวเหลือเกิน
เจ้าของคลิปเนี่ยพยายามเดินตามแม่สุนัขจอมขโมยรายนี้ไปพบภาพชวนอึ้งแล้วครับ
แหวกย่าตามไปดูเห็นลูกสุนัขเนี่ยโอ้โหสี่ตัวเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดจากเจ้าแดงแม่สุนัขตัวนี้ชอบไปคาบลูกสุนัขตัวโน้นตัวนี้ที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองมา
ประมาณว่าเห็นลูกเขาน่ารักก็อยากจะเลี้ยงอยากจะดูแลนะครับก็เลยทึกทักว่าเป็นลูกตัวเองแล้วก็คาบมาดูแลแบบนี้
มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเขาว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักของหมาวัดนะครับที่วัดป่าห้วยเดือที่จังหวัดเลยก็เลยเอามาฝากกันแบบนี้แหละครับ
ส่วนช่วงหน้าก็มีข่าวน่ารักมาฝากคุณผู้ชม
คุณพี่ขับรถเมย์คุณพี่กระเป๋ารถเมย์กำลังฟุตฟิตฟอร์ไฟภาษาอังกฤษอยู่เขาฝึกไปเพราะอะไรเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามกันนะครับ
และคำว่า sorry Sorry. Very good. อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
กลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ชมฮะผมมีเรื่องน่ารักน่ารักมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้รวมถึงเรื่องการท่องเที่ยวในบ้านเราแต่อย่าลืมนี่ครับตั้งไว้กาดต้องไม่ตกด้วยต้องไม่ประมาทในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับไปดูความน่ารักของพี่
ให้ไปฟังกันเลยนะฮะ Good morning. Good morning. คำว่า sorry. Sorry. Afternoon. Perfect. นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเปิดคลาสจัดเต็มนะฮะกับการสอนภาษาอังกฤษกันบนรถเมล์เลย
โดยพี่ชาวขอสมกรเขาเตรียมหัดพูดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะเตรียมต้อนรับการเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันนะฮะ
ก็จะได้ต้อนรับให้นักท่องเที่ยวเขาประทับใจด้วยนะครับ
จากพี่ขอสมกแล้วให้คุณผู้ชมมาดูนี่ฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะแหมเป็นการประกาศเรื่องของขบวนรถให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
ได้เข้าใจได้รับทราบเลยนะครับ
ไม่น้อยหน้าขอสมกก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่พี่เขาก็เริ่มซ้อมประกาศขบวนรถ
แจ้งผู้โดยสารทั้งแบบภาษาไทยคำชัดเจน
ก็เป็นคลิปน่ารักในการเตรียมความพร้อม
เราหยิบยกมาให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ

หลายคนชอบไปดำน้ำ

น้ำทะเลบ้านเราสวย

แต่เวลาดำน้ำถ้าไปเจอเจ้าตัวนี้ต้องระวัง
ตัวมันเล็กนิดเดียวแต่พิษสงฆ์มันไม่เล็กนะครับ

มันจะเป็นหนามอย่างนี้ครับ
แล้วทิ่มไปในเนื้อเสื้อผ้านะครับ

เห็นเจ้าตัวเล็กหนามแหลมใสแบบนี้

หรือใครที่ดำน้ำอยู่ก็ขึ้นเรือทันทีเลยนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้พิษสงฆ์ไม่เบาเลย
หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปในโลกโซเชียลแล้ว
ก็มีชาวโซเชียลมาให้ข้อมูล

ตัวที่เห็นนี้เรียกว่าแตนทะเล
หรือว่าแพลงต้อนเข็มพิษนะครับ

เพราะยิ่งเก่ามันจะเป็นการกระจายพิษครับ
วิธีแก้พิษคือให้ใช้น้ำส้มสายชู
หรือว่าน้ำมะนาวราดก็จะช่วยละลายแท่งหนามพิษนี้นะครับ
เหมือนเวลาโดนเข็มเม่นทะเลก็ใช้วิธีคล้ายแบบนี้แหละครับ
โอ้โหดูแล้วก็ต้องเตือนกันเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
พบเห็นอะไรในทะเลที่มันแปลกแบบนี้นะครับ

และที่สำคัญเราต้องศึกษาไว้นะว่าในทะเลอาจจะมีสัตว์มีพิษหรือว่าสัตว์อันตรายอะไรบ้างนะครับ

ข่าวนี้เป็นไอเดียของร้านขายโรงศพ
และในขณะที่ช่วงนี้มีการที่จะเลือกตั้งอบตกันด้วย
เขาก็มีป้ายหาเสียงทั้งนายกอบตทั้งสมาชิกอบต.
แต่ร้านขายโรงศพเนี่ยเอาป้ายโปรโมทร้านโปรโมทโรงศพไปอยู่ข้างกัน
แต่เนื้อหาใจความมันสอดคล้องกัน

นี่ฮะป้ายเหล่านี้ติดตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
เราเห็นป้ายเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกอบตกันแล้ว
แต่ปรากฏว่ามีเจ้าของร้านโรงศพขึ้นป้ายใหญ่โต
แข่งกับผู้สมัครอบตรายอื่นเลย
ไม่ได้เป็นป้ายหาเสียงฮะแต่เป็นป้ายโฆษณา
เพราะว่ามีไอเดียแล้วก็สามารถที่คิดข้อความออกมาแบบนี้ครับ

ในวันที่หยุดหายใจโปรดเลือกร้านแสงดาวหีบศพ

อาสาขอความเมตตาดูแลคนที่คุณรักในวาระสุดท้าย
แล้วก็ลงท้ายด้วยร้านขายโรงศพนะครับ
ข้อความบอกว่าความรู้ดีมีประสบการณ์ทีมงานคุณภาพ
แหมเราก็นึกว่าทีมของผู้สมัครอบตแต่ไม่ใช่ฮะ
ทีมของร้านโรงศพนะฮะมีประสบการณ์ดีทีมงานคุณภาพ
ในการจัดงานศพให้คุณนะครับ
และวิธีการทำโฆษณาแบบสนุกของร้านขายโรงศพ
เจ้าของไอเดียก็คือคุณนัทวัฒน์แสงดาว
ซึ่งเปิดร้านอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเล่าไปหลายเรื่องจนเพลินเลย
ดูเวลาแล้วห้าโมงเย็นแล้วก็หมดเวลาของรายการเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับ
ก็คลิปทิ้งท้ายวันนี้จะเป็นคลิปของน้องแมวแหมตอนแรกซ่าเลย
จะไปงับตุ๊กแก่แต่ท้ายที่สุดเจอตุ๊กแกงับกลับน้องแมวเนี่ย
จ๋องเลยนะครับเป็นภาพปิดท้ายส่วนวันพรุ่งนี้สี่โมงครึ่ง
เรานัดเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีในรายการเล่าสู่กันฟังครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ตุ๊กแกกัดมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย สีหน้าคนที่ทำร้ายตุ๊กแกตัวนั้น อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง